ในวันนี้ศาลอาญาได้พิพากษาจำคุก เจ็ด ปี หก เดือน ทอมดันดี อดีตศิลปินชื่อดังนะครับ
โดยในคดีเผยแพร่คลิปข้อความหมิ่นเบื้องสูง หลังกลับคำให้การรับสารภาพ

เจ้าหน้าที่ราชธรรมนำตัวนายธานัทธนวัชรนนท์หรือว่าธอมดันดี
อดีตนักร้องเพลงเพื่อชีวิตมายังสารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อมาฟังคำพิพากษาคดีที่อายการฟ้อง
หมินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง
และกระทำผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อย
กรณีร่วมกับพวกที่ยังหลบหนีขึ้นเวทีปราศัย
ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านผลิตการแห่งชาติหรือนปช.
โดยใช้ถ้อยคำหมินประมาทดูหมินแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
และระหว่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพัน
ออกสู่สาธารณะทำให้ประชาชนทั่วไป
ทั้งในและนอกราชอาณาจักรที่ได้รับชมเข้าใจผิด
หลงเชื่อคำประสัยของจำเลยสร้างความเสียหายต่อสถาบันเบื้องสูง
คดีนี้สารได้สอบคำให้การจำเลยและตรวจหลักฐานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งจำเลยให้การปฏิเสธและได้แถลงต่อสาร
ขอเปลี่ยนคำให้การเดิมเป็นให้การรับสารภาพ
ต่อสู้คดีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดหลายกรรม
ให้ลงโทษจำคุกกรรมละ ห้า ปี รวมโทษจำคุก สิบห้า ปี แต่คำรับสารภาพเป็นประโยชน์ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก เจ็ด ปี หก เดือน